สวัสดีค่ะ
ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิกสูตรลดฟุ้งกระจาย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ อืม ลืมลืม เอ๊ะทำไมต้องมีท่านี้ เยอะ
งร่างแปลงร่าง ร่างกายให้เรียบร้อย เพิ่งมานั่งก็จัดให้มันเรียบร้อยเลยเพิ่งมานั่งอยู่นี่เลย เออร่างกาย โอเค โอเค วันนี้ก็คุณมดดำก็ยังไม่ได้กลับมาทำหน้าที่ นะครับ ทำความสะอาดร่างกาย นะคะ อะมาเรียบร้อยนะครับ เริ่มเรื่องแรก ฮะ
เพราะยังกักตัวอยู่นะฮะวันนี้ก็รู้สึกจะเป็นวันที่เจ็ด วันนี้ไปตรวจ เขาไปตรวจอีกรอบนึงนี่วันนี้

แต่วันจันทร์เนี่ยเขาเจอกับคุณรุ๊ดซึ่งเป็นเลขาคุณมดดำ

มีการพูดคุยกันต่างนานาที่บ้านนะครับ

ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านไปสี่วันวันพฤหัสไข้ขึ้นอย่างหนัก
ตอนแรกไม่รู้คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นโควิดคิดว่าไม่ติด

ตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วก็ ครับ เสาร์ อาทิตย์
ปรากฏว่าวันอาทิตย์ตอนเช้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
ไอมาก ไปตรวจปรากฏว่าพบเชื้อเมื่อวาน ครับ อื
วันนี้ก็เลยไปโรงพยาบาล ครับผม
นะฮะเนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นของคุณมดดำ
คุณพระดำเองก็ยังต้องกักตัวไปอีกเจ็ดวัน นะครับ
เรื่องของโควิดวันนี้เองก็ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะเพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบเอ็ด ราย
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า รายค่ะ
อยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
จำนวนนี้มีอาการหนักเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดราย
ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสองร้อยเจ็ดสิบแปดราย
แล้วก็วันนี้ ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบเอ็ดรายมากที่สุด
ในที่เราแบบเคยอ่านข่าวมาเลยทีเดียว
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบหกรายค่ะ
ทางด้านแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค
ก็เปิดเผยถึงกรณีการติดเชื้อ

คลองเตยชุมชนค่ะชุมชนคลองเตย
บอกว่าสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
มีการนำเสนอที่ประชุมถึงการค้นหาเชิงรุกในชุมชนคลองเตย
โดยจะมุ่งเป้าไว้ที่สามสิบเก้าชุมชน
ในนั้นมีอยู่กันหลายชุมชนมากนะคะ
ทั้งชุมชนเมืองชุมชนแออัดแล้วก็ชุมชนที่อยู่ในเคหะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีรายงานผู้ติดเชื้อสามร้อยสี่รายนะคะ
ในจำนวนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างหนาแน่น
ทำให้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่เชื้อในชุมชนเพิ่มค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ก็พบว่ามีความรุนแรงในสามชุมชนด้วยกัน
ก็คือชุมชนพัฒนาใหม่ ชุมชนเจ็ดสิบไร่แล้วก็ชุมชนริมคลองวัดสะพาน
จากการตรวจคัดกองเชิงรุกพบว่าชุมชนเจ็ดสิบไร่
ตรวจไปสี่ร้อยสามสิบหกรายพบติดเชื้อยี่สิบเอ็ดราย
ในชุมชนริมคลองวัดสะพาน ตรวจ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย พบติดเชื้อ ยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็ชุมชนพัฒนาใหม่ตรวจ สี่ร้อยสิบเอ็ด ราย พบเชื้อ สี่สิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเกือบ หนึ่งพัน รายค่ะ
ทั้งนี้ยังไม่ได้พูดคุยถึงกรณีพื้นที่ชุมชนบ่อนไก่นะคะเบื้องต้น
พบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนหกสิบราย
อยากจะขอให้ประชาชนดูรายละเอียดเรื่องของการเข้าไปสุ่มตรวจเชื้อของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
และหากบ้านท่านมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงหรือมีโรคประจำตัวช่วงนี้
ต้องแยกกับผู้ที่มีความจำเป็นค่ะต้องเดินทางออกจากบ้านอะไรอย่างนี้ให้แยกตัวก่อนก่อน
เพราะว่าบางคนออกไปข้างนอกอีกนะคะแล้วก็ต้องเว้นระยะห่าง
แม้ว่าจะเป็นคนในบ้านก็ตามนะตอนนี้นะคะต้องขอความร่วมมือเรื่องนี้
เพราะว่ากำลังมีเจ้าหน้าที่ลงไปแบบตรวจค้นหาเชิงลุกเลย
ในขณะเดียวกันทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรนะคะ
ก็เป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์
สถานการณ์ประเทศไทยที่กำลังวิกฤตแล้วก็วิตกกับสายพันธุ์อินเดีย
แน่นอนว่าการกักกันผู้ที่กลับจากต่างประเทศ
จะช่วยชะลอเวลาให้สายพันธุ์ต่างแพร่กระจายในคนไทยได้เพียงระดับหนึ่ง
ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รวมถึงอินเดียอย่างเดียวนะคะ
เพราะว่ามีบางสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้สายพันธุ์อังกฤษ

เหล่านี้เกิดขึ้นจากการควบคุมการแพร่ระบาดไม่ได้
ทำให้ไวรัสนั้นมีการปรับตัวกลายพันธุ์เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ที่ดื้อกับวัคซีนที่ออกแบบจากไวรัสดั้งเดิมด้วย
การที่จะควบคุมสายเก่าสายใหม่ทั้งหมด
เร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมคนไทยทั้งประเทศ
ถ้าเป็นไปได้ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาอันรวดเร็วที่สุดเนี่ย
แล้วก็ควรจะมีการตรวจในระดับบุคคลให้มากขึ้น
อย่างน้อยทุกสี่ถึงเจ็ดวันเนี่ย
เมื่อมีอาการรีบนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็รักษาในทันที
ด้วยกระบวนการดังกล่าวก็จะทำให้รอดจากวิกฤต
แล้วก็ทำให้ภาวะการระบาดรอบสามเนี่ยมันเบาลง
ครับผม นะฮะค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากสำหรับ อืม

เขาบอกว่ามีประชากรประมาณแปดหมื่นกว่าคน
จริงคลองเตยเนี่ยคลัสเตอร์มีมาเริ่มแรกพร้อม
หลังจากทองหล่อแป๊บหนึ่งรอบหนึ่ง
ที่เรามีโอกาสได้เห็นค่ะแต่ทุกอย่างมันเงียบไป

จนเกิดกรณีที่แบบไปทางโรงพยาบาลจุฬา
มีการโพสต์ออกมาว่าทำไมถึงมีผู้ป่วยที่มีภาวะเกี่ยวกับปอดเยอะขึ้น
มีชุมชนหลายชุมชนชุมชนนี้ชุมชนที่อะไรเงี้ย อืม
แต่ชุมชนคลองเตยตอนนี้ที่ตรวจมาเนี่ยล่าสุดคือเก้าสิบเก้าคน
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีการกระจายเพิ่มอีกหรือเปล่า
เขาเลยมีการตรวจเชิงลุกเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าความชัดเจนเนี่ยต้องรอฟังอีกทีนึงว่าคือยังไง
แต่ที่แน่หลายคนบอกชุมชนคลองเตยชุมชนคลองเตยติดมา
อันนี้ไม่ยังยังไม่ใช่นะเป็นทั้งเขต
เขตคลองเตยครับอืมนะฮะ
แต่ว่าก็มีโอกาสนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจ
เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามแล้วนะครับ
ครับ อืม อ่า เนี่ยนะครับก็คือมีการพูดคุยกันแล้ว
ภายในโกดังก็คือจะดูแบบแออัดเกินไป
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอต้องรอฟังอีกทีหนึ่ง

ลักษณะแบบนี้นะครับผม

การเสิร์ฟได้ยินข่าวมาสักพักแล้ว

สั่งห้ามร้านบุฟเฟ่ซูชิเสิร์ฟในรถนะครับ
เขาบอกว่าเสี่ยงแพร่โรคระบาดโควิดนะครับผม
จากกรณีที่ร้านซูชิบุฟเฟ่แห่งหนึ่งครับ

เปิดขายแบบให้ลูกค้าเนี่ยนั่งรับประทานในรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
โดยทางร้านเนี่ยจัดจุดจอดให้นะครับผม

ได้ตามเมนูผ่านทางแอปพลิเคชัน
แล้วก็พนักงานเนี่ยจะไปบริการเสิร์ฟให้ถึงรถแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีคำสั่งห้ามรับประทานอาหารในร้านนะครับ

ได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้ว

ยังคงเสี่ยงต่อการเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จึงให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอนะฮะขอความร่วมมือครับ
โดยสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการ
ให้ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ได้ลงนามในหนังสือสั่งการถึงนายอำเภอทุกอำเภอนะครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่แล้วก็นายกเทศมนตรีทุกแห่ง
ให้พิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ
ทางด้านของเจ้าของร้านซูชิบุฟเฟ่ก็กล่าวว่า
เบื้องต้นเนี่ยทราบแล้วว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เนื่องจากพิจารณาเห็นว่าการบริการในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ยังคงเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
และขัดต่อมาตรการป้องกันการควบคุมโรค

ซึ่งทางร้านก็พร้อมให้ความร่วมมือ
แล้วก็ปฏิบัติตามเป็นอย่างดี
ด้วยการยกเลิกการเปิดให้บริการ
หลังจากนี้ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจำหน่ายใหม่
เพื่อจะได้ไม่ต้องปิดร้านหรือว่าหยุดจ้างพนักงาน

เพราะว่าปกติทางร้านจำหน่ายบุฟเฟ่เนี่ย
เมื่อมีการปรับเปลี่ยนแบบซื้อกลับบ้าน

แล้วก็กำหนดราคาใหม่ขึ้นมานั่นเองฮะ
ตอนนี้ทางเชียงใหม่ก็งดแล้วเรียบร้อย
จริงผู้ประกอบการร้านค้านะเขาก็พยายามล่ะ

ได้มีการประกาศออกมา บอกห้ามไปนั่งกินในร้าน ครับ

ไหนจะวัตถุดิบที่ซื้อมามันอาจจะเสียได้อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยคิดว่าจะต้องทำยังไง
ที่จะไม่ให้คนมากินร่วมกันในร้าน
เขาก็เลยออกแบบเอาลานจอดรถเนี่ยแหละฮะ
ให้รถไปจอดเข้าซองแต่ละซองแต่ละซองแต่ละคันแต่ละคันไว้
เสร็จแล้วก็สั่งโดยการสแกนบาร์โค้ด
พอสแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บก็จะมีพนักงานเนี่ยเดินไปส่งที่รถ
แล้วเขาก็นั่งกินกันในรถปิดประตูไปก็ว่ากันไป

แต่ทีนี้ในมุมของทางจังหวัดเอง
ทางผู้ว่าท่านก็มองว่าอย่างนี้มันอาจจะเป็นการแพร่ระบาดได้เหมือนกัน นะก็เลยขอความร่วมมือบอกอย่าทำอย่างนี้เลย นะฮะล่าสุดก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ละทางเจ้าของร้านเขาก็น่ารักนะเขาก็ปรับเปลี่ยนเขาบอกเขาเข้าใจบริบท ทุกอย่าง เขาก็เลยปรับนะฮะ อืม อืม ครับ อืมฮะ

แต่ว่าให้เข้ามาแล้วซื้อแล้วกลับบ้านได้
แต่เขาก็ยังมีสาขาอยู่นะฮะที่จังหวัดต่าง

มันก็มีที่อะไรเหมือนโคราชอะไรก็มีป่ะหรือที่ไหน

มีหลายที่หกจังหวัดที่ที่ประกาศไปคือสีแดง

ก็เลยอาจจะป้องกันเรื่องนี้เอาไว้ก่อน แต่จริงผู้ประกอบการร้านอาหารหลายคน โอเค
กินที่บ้านก็คือแยกก็กินที่บ้าน

สมมุติถ้าอย่างรถเมย์กับแฟน

เมื่อกี้พอเปิดรายการมาปุ๊บมันส่งเลย

ให้คุณทุนหัวคุณผู้หญิงที่สวยที่สุด

ปกติยังมีไปทานแบบชั้นคุณแม่คุณพ่อบ้าง

มนะครับ โอ้ตอนนี้มัน
ก็ตอนนี้ก็คือก็สั่งกลับบ้านถูกไหมคะสั่งไปที่บ้าน

ไม่เคยออกไปกินข้าวนอกบ้านเลยทุกวันนี้อืม สังเกตเห็น

ดาราเซลปตอนนี้ก็คือ เต็มเลย อาหารอยู่ที่บ้าน
แต่ร้านค้าหลายร้านไงที่แบบบางทีเขาไม่ได้มีหน้าร้านไม่ได้เข้าร่วมกับเครือข่ายต่าง
บางทีเนี่ยร้านก็กลายเป็นว่าขายไม่ได้ไม่มีคนรู้จักจะทำยังไงกันดีที่เขาจะอยู่รอดได้อะไรอย่างนี้

คืออันนี้ผมเข้าใจอย่างหนึ่งนะมันเป็นการกระจายรายได้เหมือนกันนะ
สมมุติว่าเขาส่งมาให้รถเมย์รีวิวให้อย่างเงี้ย
ข้าวหน้าเป็ดนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอาจจะดูสวยงามส่งมาเยอะหน่อยต่างนานา
พอรถเมย์ลงไปปุ๊บมีคนอยากกินก็จะมีการสั่งไป
พอสั่งไปปุ๊บแน่นอนว่าเรื่องของการไปซื้อวัตถุดิบ
ก็จะมีการกระจายรายได้ออกไปสู่คนที่ ปลูกข้าวสู่คนที่ เลี้ยงเป็ด อ่า อืมอืม
เลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ไปมันก็กระจาย ออกไป อีกทางหนึ่ง

เพราะจริงถ้าร้านค้าปิดอย่างนี้เกษตรกรที่แบบอย่างปกติ
สมมุติเขาส่งผักให้ร้านอะไรอย่างนี้พอร้านปุ๊บขายไม่ค่อยได้
กลายเป็นว่าเกษตรกรก็จะไม่มีรายได้เหมือนกัน ครับผม

ใช่ ถูกไหมฮะอย่างอย่างเช่นแบบว่านักแสดงจะลงก็ลงแต่พอประมาณ
อย่าไปลงเหมือนก็โอ้โหกินคนเดียวสองคนแล้วต้องลงเต็มโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย

เอาแค่ว่าลงภาพเดียวก็ได้สวย แล้วเป็นการกระจายรายได้ อืม
แต่ถ้าเกิดไปลงเยอะปุ๊บมันอาจจะเป็นข้อคอรหาได้ว่า
โอ้โหบางคนเขาไม่มีกินแล้วมึงกินหมดเหรอ
เดี๋ยวเกิดดราม่าอีก พอประมาณ เอาเอาเอา เอาพอประมาณ
เอาที่มันแบบพอถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ผมว่าอันนี้ก็ดูเหมาะสม โอเค
อย่างล่าสุดของชาวก็สั่งของพี่เปิ้ลนาคอน นะครับ อืม
เขาก็ปิดมาร้านเหมือนกันพี่เปิ้ลก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูใช่ไหม
เขาก็มีการเป็นเซตมาทานที่บ้าน
ก็สั่งมาทานที่บ้านอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ต้องช่วยกัน

ด้วยอะ ก็คือเป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งเนอะแต่ว่าเรื่องของ วัคซีนนะครับ
ตอนนี้ก็หลายคนก็พยายามถามถึงกันว่าเมื่อไหร่วัคซีนเนี่ยจะมา
คือตอนนี้แน่นอนว่าเขามีการลงทะเบียนหมอพร้อมกันแล้วนะฮะ
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเร็วนี้น่าจะมา
นะครับแต่ทีนี้ในมุมของไฟเซอร์น่าจะยังไม่ได้มาในเร็วนี้นะฮะ

นะว่าสุดท้ายแล้วจะมาอะไรยังไง
แต่ในมุมของตอนแรกที่มีข่าวออกมา
นะครับผมเข้าไปดูเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์บางท่านเนี่ย
กังวลใจ ในการที่จะฉีดวัคซีน

ไปเจอบุคลากรทางการแพทย์หลายคนนะ

ฉีดแล้วเหมือนกับมันมีประเด็นเกิดขึ้น

แต่ก็จำเป็นต้องฉีดนะฮะแต่ว่าทางสาธารณสุขเขาบอกว่า
มันอาจจะเป็นอาการข้างเคียง ยอมรับว่ามี ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปแต่อาจจะต้องกินยาต้องอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้ วันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง คุณพยาบาลวิชาชีพท่านหนึ่ง
มีอาการเหมือนกันอยู่ที่เพชรชบูรณ์
ก็คือแกก็บอกว่า ตัวแกเองเนี่ย เป็นบุคลากรทางการแพทย์
ต้องเจอคนป่วยตลอดเวลาบางทีก็ซอฟให้
ก็เลยมีการต้องฉีดฉีดวัคซีนตัวนี้นะฮะก็คือซิโนแวค
แต่ว่าทางฝั่งของคุณพยาบาลเองตอนแรกก็บอกกังวลใจ
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มี
ก็จำเป็นต้องฉีดแล้วก็แกก็เลยจำเป็นต้องฉีด
ปากมันจะคันคัน คือเหมือนก็มีอาการเริ่มมีอาการ
ผ่านไปสามสิบชั่วโมงเธอก็เหมือนมีการปากชาลิ้นแข็ง
แล้วก็มีไป ดูแลคนป่วย แกน็อกอยู่ในโรงพยาบาลเลย คือล้ม อืม เฮ้ย
ครั้งแรกที่ไปตรวจแกบอกว่าไปพบเหมือนกับ
รอยบนสมองเหมือนกับรอยตีบหรืออะไรอย่างเงี้ยบนเส้นเลือดอะไรสักอย่าง

เสร็จปุ๊บปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องกินยาละลายริ่มเลือด
แล้วก็ผ่านไปประมาณสามสี่วันไอ้รอยเนี้ยไปเช็คอีกทีหายไปละ อ่า อืม

ก็เป็นไปตามที่ทางทางเขาแจ้งมาว่าเออเดี๋ยวมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ

มันมีบางคนไงที่เป็นแล้วตอนนี้ก็ยังกลับมาไม่ได้ก็มี
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีกังวล
มีความกังวลใจกันในของเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์
แต่คือวันนี้มีโอกาสได้ฟังท่านอธิบดีที่สิริราชนะคะ
ที่สามารถจะช่วยให้มันดี
เพียงแต่ว่าคนเขาก็ถามว่าแล้วมันไม่มีที่ตัวที่มันตัวเลือกที่ดีกว่านี้หรือ

แต่ทางทางภาครัฐเองก็บอกว่าตัวนี้ดีแล้ว
อืมอืม

แต่ยังไงก็คือสมมุติว่าเรามีโอกาสได้ฉีดในปีนี้ไป
ปีหน้าต่อไปเราก็ยังต้องฉีดวัคซีนกันอยู่นั่นแหละ

หรือว่าตอนเริ่มต้นเราก็เริ่มจากการที่ฉีดในสิ่งที่เรามีก่อน
แล้วก็พอวันหลังเรามีโอกาสได้มีตัวเลือกมากขึ้น

อะไรอย่างเงี้เพราะถ้าวันนี้คนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่า

เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องของการระบาดยังไงเหมือนกันเนาะ

คือพอตอนนี้หลายคนฟังข่าวติดตาม
จากทั้งผลแบบว่าผลวิจัยจากต่างประเทศทั้งในประเทศ

ใช่นี่แหละนี่แหละคนก็กลัวหมด เพราะว่าบางคนบางคนเป็นแล้วเป็นเลย

แต่ถามว่าถ้ามันมีตัวเลือกอื่นที่แบบ
มันก็ควรจะได้อย่างนั้นหรือเปล่า

พี่ก็คือนู่นสิงหาหรือปลายธันวานู่นน่ะ

อืม อืมไม่ได้เป็นทุกล็อตเนอะเลขล็อตอะ แต่มันก็
แต่เราไม่รู้ว่าล็อตไหนมันไม่รู้ทำยังไง คือคืออันนี้เราก็ตอบ ไม่ได้ไง เรา จะแจ็คพอตหรือเปล่า หมายถึงว่าฉีดแล้วเอฟเฟกต์เงี้ยพี่ หนุ่มเป็น บางล็อต อ๋อ
ตอนนั้นเจอที่ลำปางใช่แต่บางจังหวัดก็ไม่เจออย่างเงี้ย

เหมือนเกมวัดดวงอย่างนี้เหรอคะอืมใช่

แล้วก็แล้วจริงบางทีในล็อตเดียวกันก็ไม่ได้เป็นทุกคนอีกอยู่ดี
แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนอีก

ทางอาจารย์ที่มาออกในรายการนะแกก็บอกว่าบางบางบางคน

แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องแบบไปให้ในโรงพยาบาลที่แบบว่าอาจจะแบบ ไกลหน่อยหรือ หรือ แบบ ใช่ไหมคือคือคือที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้อง ทำยังไง อ่า อืม อือฮึ ค่ะจริงๆ วันนี้คุณหมอก็มีบอกมาเหมือนกันในเรื่องของการที่เราลงทะเบียนฉีดวัคซีนไปแล้วใช่ไหมคะแล้ว เดี๋ยวพอเริ่มหลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยก็คือผู้สูงอายุในกลุ่มโรคที่เรามีการลงทะเบียนไปจะได้ไปฉีดทีนี้หลายคนก็จะมีความกังวลว่าอ้าว ฮะ
ยาบาลที่บางทีเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เราสามารถจะไปฉีดได้อาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ อาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลที่ทุกคนแบบว่ามั่นใจขนาดนั้นมันก็เลย กลายเป็นว่าบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะแบบเฮ้ย อืม ฮะ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ฉันไม่มั่นใจฉันไม่เลือกดีกว่าอะไรอย่างนี้

แต่เอาจริงนะยังไงวัคซีนก็ต้องฉีด
คัญใช่คือคุณหมอคุณหมอเขาบอกลักษณะประมาณว่า
คุณไม่ต้องกังวลเพราะจริงโรงพยาบาลที่รับบอกว่า
จะมีการฉีดวัคซีนตามกฎทั้งหมดที่เราลงทะเบียนกันในหมอพร้อมเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาจะมีการโคกับทางโรงพยาบาลใหญ่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้าสมมุติเกิดกรณีที่โรงพยาบาลที่คุณไปฉีดไม่สามารถที่จะ
นี่แหละเขาจะมีโรงพยาบาลที่เขาติดต่อและรองรับกันไว้อยู่แล้ว
ดังนั้นจะมีการส่งต่อไปทันทีอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะต้องแบบเพราะบางทีนะเว็บแทบล่ม
หมดทั้งแอสตราทั้งซีโนแวคก็คือฉีดจากคนอ่าตั้ง
ว่ายังไงเห็นบอกว่ามีของเมืองไทยก็มีการผลิตแอสต้าเซเน
ออกมาเป็นทดลองแล้วในล็อตแรกเข็มแรกก็ผลก็ค่อนข้างดีอยู่
ก็เดี๋ยวต้องต้องลองติดตามต่อไปว่ายังไงนะ
ถ้าเกิดว่าเซฟเขาไม่ได้คือถ้าด่านหน้าแตกเราก็พัง
ถูกหลายโรงพยาบาลเลยเนอะพี่ตอนนี้
เรื่องของเขาเรียกอะไรค่าเสี่ยงภัยของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย

มึงเหมือนรอบแรกเราเหมือนเราเห็นประกันให้คุณหมอกับพยาบาลเนอะ

แรกเลยค่ะเราจำไม่ได้แล้วประมาณเมื่อปีที่แล้ว

เพราะว่ามีหลายโรงพยาบาลในเมืองไทยตอนนี้
ที่มีการสั่งปิดโรงพยาบาลไปด้วยเหตุที่เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์นั้น
ไม่ทราบว่าคนไข้ที่มาแล้วติดโควิด
กลายเป็นว่าทั้งโรงพยาบาล สามสิบสี่สิบ กว่าคนบางทีต้องกักตัว

มีเก้าที่แล้วนะคะในเมืองไทยตอนนี้ที่เป็นแบบนั้น
ต้องให้เขาเรียกว่าให้ความเป็นห่วงนะ

ถูกต้องนะครับผมความรักก็เหมือนวัคซีนนะฮะ

ยังไงต้องฉีดวัคซีนผมยังยืนยันว่ายังไงต้องฉีดต้องฉีด

นี้ง่ายไม่ได้ไม่ได้กันติดแต่กันตาย

ความรุนแรงของเชื้ออาจจะน้อยกว่าคนที่ไม่ฉีด

กล้าฉีดไหมกล้าฉีดไหมกล้าฉีดไหม

อยากฉีดอยู่รอให้มา

มีให้กูฉีดก่อน กูฉีด ครับผม เรื่องเรื่องคือมันไม่มี ยังไม่มีนะฮะเออ เราอย่าปิดบังข้อมูลนะ
จริงนี่มีเรื่องของน้องคนใกล้ตัวเลยค่ะอันนี้คือตัวผู้หญิงติดโควิดมา
แต่ทำเป็นปิดข้อมูลแล้วไม่บอกมีลูกเล็กปรากฏว่าเอาลูกเล็กเนี่ยไปฝากเพื่อน
แม่เพื่อนช่วยเลี้ยงแล้วค่อยอยู่ดีอีกวันหนึ่งต่อมามีรถมารับ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ติดโควิดแต่เด็กลูก อะเอาไปฝากคนอื่นแล้ว อ้าว
กลายเป็นบ้านนั้นเขาก็ต้องเสี่ยงอีกเพราะว่าเขารับเด็กมาแล้วอะไรอย่างนี้
ทำแบบนี้เลยค่ะจริงมันก็มันจะทำให้คนอื่นมีปัญหาไปอีก
ครับผมมันจะเป็นทอดไปนะเป็นลูกโซ่นะครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าฮะมาแน่นอนครับไม่ใช่วัคซีนนะแต่ว่าเป็นกระสือครับ
มาแล้วฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
โรงพยาบาล

เมื่อกี้ที่พูดไป ว่า
ไม่การติดแต่การตายนี่เหมือนว่าฉีดไว้ก่อนกันแล้วกัน อ่าฮะ
ใช่ไหมคือกันตายได้อย่างน้อยคือถ้าเกิด

แล้วก็อาการที่มันจะรุนแรงก็จะได้ไม่รุนแรง

จะดูผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยเมืองนอก
โนแวคไปมันก็จะเป็นแบบว่าจะมีอาการแพ้

เพราะว่าตรงนี้ก็คือมันมีผลวิจัยออกมาเยอะนะคะเพราะว่าเนี่ยตัวนี้ถ้ามีดีเอนเอตัวนี้จะ
กูฉีดก่อน มีให้ฉีดไหม ฉีดแน่ ถ้ามี ไป เออไปดูเรื่องนี้นะฮะไล่ตามผีกระสือเฮี้ยนจัดนะฮะมาเข้าฝันให้เห็นหน้าด้วย
โอ้โหนี่คือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ
หลังจากคุณยะ คุณยะเนี่ยนะฮะเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี ฮะ
ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะฮะเป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุก
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีกว่าแล้ว
เป็นเรื่องของน้องชายที่ไปเจอดวงไฟประหลาด
หลอนนะหลอนหนักนะฮะจนถึงขนาดตามไปเข้าฝันนะครับ
โดยบ้านของตนเองอยู่ตรงข้ามกับมัศยิต แล้วก็ไม่ได้ไกลจากคลองประปา ครับ
ซึ่งคลองปลาแถวนั้นเนี่ยก็มักจะมีคนแอบมาตกปลาอยู่บ่อย
หนึ่งในนั้นคือน้องชายของเขาเอง
เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงหัวค่ำโอ้โหนี่เขาเล่าเหมือนเป็นนิยายเลยนะ

วันนั้นเนี่ยน้องชายชวนเพื่อนแถวบ้านออกไปตกปลาอยู่ริมตลิ่ง

แถวคลองประปานะฮะ จนเวลาล่วงเลยประมาณสักสี่ทุ่มอือฮึ
สายตานั้นเหลือไปเห็นแสงไฟลูกใหญ่มีลักษณะวูบวาบกลมโต
ลอยเกาะอยู่บนยอดต้นมะพร้าว
ด้วยความสงสัยเนี่ยนะฮะก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยเดินตามไปดู

ระหว่างนั้นเองน้องชายก็เอ่ยปากท้าทายบอกว่า
ดวงไฟอะไรไม่กลัวหรอกมึง แน่จริงมาสิ อืม ฮะ
จากนั้นสาดไฟฉายตามดวงไฟไปเรื่อยๆ จนกระทั่งดวงไฟนั้นลอยหายไป ครับอื
เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้วก็เลยชวนเพื่อนนั้นกลับบ้าน
เมื่อมาถึงบ้านก็อาบน้ำอาบท่าเข้านอนตามปกติ

ฝัน ฝันนั้นมีดวงไฟประหลาดลอยมาที่บ้าน
พร้อมกับปรากฏเป็นร่างหญิงแก่ชรายืนจ้องหน้าอยู่
พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เล่าให้คนในบ้านฟัง

ใบมีดตัดย่าที่คุณพ่อแขวนไว้หน้าบ้าน
หล่นลงมาปักดินเหมือนมีใครมาปักไว้

ก็ได้แนะนำว่าน้องเนี่ยให้ไปพูดขอคำมาซะนะ
เพราะไปรบหลู่ไล่ตามท้าทายเขา
จนเขาตามมาเข้าฝันพร้อมบอกอีกว่า

ถึง ขนาดตามไปที่บ้านถูกและ ยังเข้าฝันได้อีกครับอือฮึ
อืม ใกล้บ้านเลยเนี่ย
แต่ก็ไม่เจอตัวนะแต่มาเข้าฝัน
ผมว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันโอเวอร์

อันนี้เขาบอกเขา เห็นดวงไฟ

เหมือนตอนที่ผมเด็กแล้วพ่อแม่ผมอะ

เนี่ยระวังนะเดี๋ยวผีกระสือจะมากินตับนะดิ

ออก็เก็บไปฝัน อืม อะไรอย่างนั้นน่ะ

พอหมกมุ่นเรื่องอะไรเยอะมันก็จะไปฝันเรื่องนั้น

แต่เรื่องนี้อันนี้คือเมาแน่นอนเมา

คือเป็นสองหนุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันซัดกันนัวเลย
โลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันระหว่างชายหนุ่มสองคน
เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขับรถค่ะ

โดยชายนุ่งกางเกงขาสั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้พร้อมกัน
เขาพยายามจะบอกชายที่สวมเสื้อสีขาวอะนะคะ
ว่า ขับรถแบบนี้ได้ยังไงนายอะมันไม่รู้ตัวเอง
ขณะที่ชายชุดขาวเนี่ยนะคะเขาก็ตรงปีเข้ามาหาเลยพร้อมกับถามว่านายต่อยเราทำไมอะ
ขับรถอยู่มาต่อยเราทำไมอะขับรถอยู่นายรักเราไหม

จากนั้นชายนุ่งกางเกงขาสั้นก็พยายามจะบอกว่า
เอาเลยต่อยเลยนายมันไม่รู้ตัวเอง
ขับรถแบบนี้ไม่กลัวตายหรือไง
สุดท้ายดูเหมือนว่าปรับความเข้าใจกันได้เฉย

ถามเออนะคนเราเนอะ

เมื่อเช้านะผมตื่นมาฟังคุณสรยุทธ์
แกพูดนะแกบอกแกนั่งดู

ผมก็รอ เออก็รอดูจนกระทั่งเที่ยงคืนกว่าจนกระทั่งเขาประกาศมาว่าแบบ ยกเลิก ยกเลิก

ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูล แล้วแล้วพี่ยุทธแกก็บอกว่าโอ้โหผม ใช่

นะเป็น หงหงเนี่ยบินหงบินออกมาจากเลือด ลิเวอร์พูลเหรอ โอ้โห อุตส่าห์นั่งดูถึงเที่ยงคืนแต่เช้าหกโมงพี่ ยุทธมา อ่านข่าวแล้ว นะโอ้ โห ฉันรอ รอ ดูแล้วไม่ได้ ดู เออคิดดูดิ เออ เออ ถูกต้องนะครับเมื่อวานนี้รอแล้วรอเล่ารอหลายชั่วโมงเลยทีเดียว

นะฮะวันนี้ก็เลยมีนะครับผมนะแฟนแฟนของแมนยูนะครับ
ขายทีมจบปัญหาขัดแย้งแฟนบอลนะครับผม
ซึ่งเรื่องก็คือนะครับผมมีผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า
หลังจากไม่พอใจแนวทางการบริหารงานนะครับ
แล้วก็มีหลายต่อหลายทีมที่เข้าร่วมนะครับ
อันนี้เนี่ยมันเป็นหลีกที่มันไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่

เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ในทีม
เขาก็เลยออกไปเนี่ยประท้วงกันโดยเหตุการณ์ได้บานปลายนะครับ

ทำให้สุดท้ายเนี่ยพรีเมอร์ลีกนะครับต้องประกาศเลื่อนเกมดังกล่าวออกไปแบบไร้กำหนดเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเป็นผลมาจากนะครับการกระทำของเจ้าของทีมเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับ
แล้วก็แฟนต่างบอกว่ามันหมดเวลาแล้วที่จะต้องทำแบบนี้ฮะ
ครับผมก็คือ ถูกต้องนะครับเป็นหมื่นล้านฮะ
ตอนประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยแฟนบอลทุกคนนะฮะ ถูกต้อง
สุดท้ายมันมีประเด็นเกิดขึ้นเพราะว่ามีแฟนบอลเนี่ยนะครับ
ที่จะมีการเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเหมือนเรื่องของธุรกิจ
เอาทีมนู้นนี่ทีมนี้มารวบรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีคนเขาไม่ happy ไม่ happy
ก็เลยพยายามจะให้ออกไปเพราะว่าเหมือนแบบตั้งแต่มามาคุมอยู่เนี่ย
ทีมมันเหมือนดูตกต่ำลง อ่า ลักษณะนั้น ถูกต้อง แล้วก็ในเรื่องของศักดิ์ศรีของทีมด้วย นะครับผม ค่ะ
แฟนก็เลยออกมาแล้วก็มีการแบ่งหน่วยงานนะครับมีแบ่งกองกำลังกันด้วย
ดักที่หน้าโรงแรมนะฮะแล้วก็มาดักที่สนามด้วย
ก็คือตัว ของเอ่อพวกเอ่อ เขาเรียก แฟนบอลเนี่ยก็ไปดักอยู่ที่โรงแรม สองจุด แฟนบอลเหรอคะ
ซึ่งมีตัวนักบอลเนี่ยนักเตะเนี่ยอยู่ในโรงแรม นะฮะก็คือประมาณว่าไม่ให้ออกไป ใช่ครับ
ไม่ให้ไปลงสนาม ก็เลยไม่มีการแข่งขันเลย ไม่ให้ไปลงสนาม
แบบคนไม่รู้นะคะในฐานะที่พี่หนุ่ม ไม่เคยเกิดขึ้นนะเรื่องแบบเนี้ย
พี่หนุ่มมองว่าทีมมันดีขึ้นหรือตกต่ำลงล่ะ
คือผมก็ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนมือ มันควรจะมีการเปลี่ยนมือเนอะ
เพราะว่าคุณมองยังไงคุณ ผมเพราะว่าเขาธุรกิจเกิน
คุณแมนยูป่ะ อาร์เซนอลอยู่ไปอยู่กับไอ้ป๋องกระพลเลย ผมผมอาร์เซนอลคุกกี้
ใช่ผมหวานแม้แต่สองทุ่มแล้ว สองทุ่มสองศูนย์ผม happy
จบตรงนั้น ผมแฮปปี้แล้วนะกินนมนอนแล้ว
คือใช้เงินไปแต่ว่ามันไม่ได้แชมป์ไง อืม

ก็ใช้เงินไปแล้วมันไม่ได้เปิดประโยชน์ แมนยู

เหมือนกับผู้บริหารกับโค้ดไม่ยอมคุยกัน

สมมุติว่าโค้ชบอกว่าอยากได้นักเตะนักเตะคนนี้ราคาประมาณสัก
ไม่น่าจะถึงห้าสิบล้านประมาณยี่สิบห้าล้าน
แต่ไม่ยอมคุยกันเจ้าของเนี่ยก็ไปซื้อมาห้าสิบล้าน
แล้วพอจะให้ไปซื้อคนอื่นก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
มันเหมือนกับเป็นการบริหารทีมที่แบบมันไม่ลงตัว
บริหารทีมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ควรจะต้องซื้อเข้ามาก็ไม่ซื้อ

บางคนซื้อที่ซื้อเข้ามาเนี่ยก็ซื้อแพงเกินไป

ประสบความล้มเหลวในการที่จะได้ตัวผู้เล่นดีมาหลายคน
อะไรแบบนี้ซึ่งพอจะได้มาปุ๊บกลายเป็นว่าอ้าวไม่ได้

เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอะไรอย่างนี้

ก็มีปัญหาก็ไม่ได้
สุดท้ายไปอยู่ดอดมุนวันนี้จะวิ่งแร่ไปหาเขาอย่างนี้มันก็ลำบาก

ถ้าอยู่แมนยูพี่หนุ่มคุมแมนยู
โอ้โห พี่เหรอ รักพี่เสียดายน้อง ใครใคร
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ปอกบาไหมปอกบา ก็จริงๆก็

หลังหลังหลังก็ยังได้อยู่นะ

ช่วงนี้เขากำลังรอลุ้นแชมป์อยู่
ก็เลยแบบว่าใจดีอยู่แล้วตรงนี้นะครับผม

พักสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้า ครับ
คุณติ๊กขอทวงลูกคืน

ติ๊กเมียสอนรามเนี่ยเขาขอลูกคืน

มากันต่อนะคะเรื่องของคุณติ๊กนะคะ

ตอนนี้ชื่อคุณติ๊กกณิตธรินหรือว่ากุ้งพลอยนั่นเองนะคะ
คุณติ๊กก็บอกว่าเขาไม่ขอทนทวงคืนลูกจากคุณสอนราม

เห็นมีพัฒนาการที่ช้านะคะ

ก็ทำให้คุณกุ้งพลอยหรือคุณติ๊กเนี่ยนะคะ
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าผ่านมาสิบเดือน
แต่พัฒนาการของลูกไม่พัฒนาขึ้นเลย
เด็กในวัยเดียวกันเขาพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้ว
ต้องเป็นลูกของเราเหรอที่ต้องรอให้เขาพัฒนาด้วยตัวเองไปตามวัย
จุดเริ่มต้นที่เลือกเดินทางผิดทุกคนมีสิ่งที่เคยทำผิดพลาดเช่นกัน
แต่ก็สามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้นะคะ
เคยมีคนพูดกับเราว่าเด็กพอถึงวัยของเขาเนี่ย

ไม่ต้องรอตามวัยแต่เราต้องมีวิธีการสอนการพัฒนาการของเด็ก
ที่มีความรู้จริงแบบถูกวิธี
หรือว่าจะเลี้ยงเป็นแบบสอนเป็นนะคะ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์สอนเด็กไม่ได้มีจริงอย่างที่บอก
อะ ไง
กล้าพอไหมคืนลูกสู่อกแม่เขา

พาลูกออกนอกบ้านไปร้านอาหารเกือบทุกอาทิตย์ที่ผ่านมา
หันมาเมตตากับลูกแม่เขาบ้างเถอะนะคะ
คุณติ๊กว่าอย่างนั้น นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าคุณพี่หนุ่มเขาจะว่ายังไงบ้างใช่
ส่วนพี่หนุ่มเขาก็ดูแลน้องวิจินะตลอดเวลา

พัฒนาการลูกของเขาเนี่ยความน่าจะเป็นมันน่าจะแบบ
พัฒนาได้เร็วมากกว่านี้นะครับนะฮะ
ก็ต้องรอออกพี่หนุ่มออกมาตัดสินใจนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ

ก่อนแต่งงานครับตอนนี้เตือนภัยฮะถูกคนลามกโทรมาช่วยตัวเองฮะนะครับผม
ผู้จัดการแฉระวังอย่ารับสายโรคจิตนะครับ
เหล่าศิลปินดาราคงเคยเจอปัญหาพวกลามกนะฮะ
ล่าสุดนะครับผู้จัดการของน้องจักรจันทร์นะฮะ
เบอร์โรคจิต ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด ตืดตืดตืดตืด
อย่าได้รับเด็ดขาดเพิ่งโดนกับตัวเองค่ะ
โทรเข้ามาเบอร์สำหรับรับงานของน้องจักรจันทร์อคัมซิริ
โทรมาทำไมโทรมาเพื่อช่วยตัวเองให้ฟัง
วางแล้วก็โทรมาอีกรอบสุดท้ายเนี่ย
ให้ผู้ชายรับสายให้มันวางไปเลยไม่เก่งจริงนี่
รบกวนฝาก report เอ่อ repost ด้วยนะครับ นะฮะโอ้ นี่ก็ หนักนะฮะ อืมเออ นะ

โอเคไปดูข่าวของทาง คุณไอซ์คุณไอซ์นะฮะ
คุณไอซ์ลูกสาวของ นคร นะครับ ลูกนคร ครับ

ล่าสุดนะฮะคุณไอซ์ก็เรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
แทนนครที่นครเองก็ได้จากไปแล้วนะครับ
คุณไอซ์ล่าสุดนะฮะก็ได้มีการโพสต์ข้อความบน ไอ จี Story
เปิดเผยบอกว่าผลการตรวจโควิดรอบที่สี่ของครอบครัว

ขณะที่แม่เอ๋นะฮะแม่เอ๋ประภาศรีเนี่ยก็เป็นภรรยาของนครเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้เข้าไปรักษาตัวนะฮะเพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลนะฮะวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับ
ก็มีแฟนรวมถึงคนในวงการเนี่ยนะฮะเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวกันอย่างต่อเนื่อง
ครับผม พรุ่งนี้แล้วแม่โอ ออกมา นะครับก็เป็นกำลังใจพรุ่ง นี้นะครับก็ เป็นอะไรที่มัน ลำบากใจมากนะครับ พรุ่งนี้คุณแม่อืม
คือคนที่รักที่สุดในชีวิตคือที่อย่างที่พี่เอ๋แกได้มีการลงเอาไว้ นะ ครับ
ที่สุด หัวใจ อือฮึ เนี่ยที่สุดในหัวใจของเมียเนี่ยนะครับ แล้วต่างคนต้องต่างแยกกันไป คนหนึ่งก็ไปรักษาตัวอีกที่หนึ่ง อืม
คนหนึ่งก็ตอนแรกก็ตามไปรักษาตัวอยู่ด้วยกันอีกที่หนึ่ง สามีก็ถูกแยกไปอีกที่หนึ่ง นะฮะสุดท้าย เสียชีวิตไม่ได้เจอกัน ครับ ไม่ได้เจอกัน
แม้กระทั่ง งานสวด การเห็นหน้าครั้งสุดท้าย หรือแม้กระทั่งขอโทษนะฮะตามหลักของคนไทยที่จะได้เห็นก่อนที่จะมีการเข้าไปฌาปนกิจ ก็ไม่ได้เห็น
เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ทรมานใจ

เนี่ยครับ

ครับผมแล้วก็ครอบครัวทุกคนเลย

แต่คุณไอซ์เนี่ยดีที่มีคุณแบงค์

คุณแบงค์สามีเนี่ยเป็นคนที่

แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนที่มีความคิดดีมาก เร็วนะฮะแล้วก็ เป็นคนดีอะ คุณแบงค์นี่เป็นคนดีอืม อืม

คือเขาก็เข้าใจคุณไอซ์นะเขามีการเขียนน่ารักมาก

เนี่ยเขาบอกผู้หญิงที่เก่งที่สุดของผมตอนนี้

ตามที่ต่างของบ้านแต่ก็ดีใจที่เธอกลับมา

คือบางครั้งผมโทรไปคุย
คุณแบงค์คุณแบงค์ก็เสียงเคลือเหมือน
ไม่น่าเชื่อนะ อืมจริง

ใช่ยังไม่คิดว่าจะความจริงเลย อืม ใช่

แต่นิดนึงแล้วกันนะครับผมนะฮะแซ่บนะครับ
ผมทั้งนั้นฮะน้องกระแตพาซีดไม่ผ่า
ซีดนะฮะพาซีดนะครับผม โพสต์แก้เหงาแต่ละซีนนี่พาใจปลิวครับดูฮะ นี้ เรียกว่าเป็น ช่วงอยู่บ้านกักตัวกันรัวๆเลยทีเดียวนะครับหลังโควิด สิบเก้า ระบาดหนักล่าสุดน้องกระแตอาสยามได้ออกมาโพสต์ซีนเซ็กซี่อีกแล้วครับนี่ฮะดูจากทริปเที่ยวทะเลที่ผ่านมาครับทำเอาช อ๋อกระแตนี อ๋ อ
เน็ตใจบางกันเพียบเลย

ผม คือชอบภาพมากเลยเบอร์ด้วย ใช่ครับ

ไป ดูกรณีของคุณบอยปกรณ์หน่อยฮะ

เขาบอกโสดมานานสำหรับบอยปกรณ์นะฮะ

ใครจะมาจับจองหัวใจของคุณบอยนะครับ

หลังจากมีการโพสต์ภาพคู่ช่อดอกไม้ช่อใหญ่
นี่ มี ประเด็น เนี่ยนะฮะ ทำเอาเพื่อนพี่น้องแฟนคลับเข้ามา

พวกเพื่อนเขาที่สนิทก็บอกว่าใคร
อะ ทุกคนอยากรู้เลย

หรือว่าบอยเขาจะเปิดร้านดอกไม้ขายมั้ง
ธุรกิจใหม่ นะ เออ

อีกเรื่องหนึ่งคุณหนิงปณิตาเขามีการโพสต์ภาพคู่สามี

เดี๋ยวก่อนแล้วคุณเป็นอะไรบ้างวางไปแล้ว
ไม่รู้วิ่งออกจากโรงพยาบาลหรือวิ่งไหน

เพราะนางคิดว่าพี่หนุ่มต้องมีเรื่องข่าวใหม่ไปให้นางอัปเดตไง
นางชอบรับโทรศัพท์พี่หนุ่มเพราะว่านางจะไปต่อยอดได้ อ๋อนะฮะ

หนิงคุณหิงปณิตาเขามีแบบว่า
เขาเรียกว่าเป็นขึ้นแท่นเมียหลวงยืนหนึ่งในตำนาน
สำหรับคุณหนิงปานิตานะคะภรรยาของคุณจิ้น
ล่าสุดคุณหนิงเขามีการโพสต์รูปภาพคู่กับสามี
พร้อมกับระบุบอกว่าแคปชั่นมีเป็นพัน

งานนี้เพื่อนเลยแห่เข้ามาแซวกันยกใหญ่ค่ะ
ทำเอาเจ้าตัวต้องรีบตอบว่าหวานได้แค่แคปชั่น
แกว่าอย่างนั้นนะ

มันรัดทั้งวัน คือมันใส่ทั้งวันอะอันเนี้ยเจ็บมากเลย
ต้องต้องยืดยืดยืดยืดยืดยืดยืดยืดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ภาพเก่าใช่ไหม น่าจะเป็นภาพภาพที่เขาไปเที่ยวมาสักพักแล้วแหละ

ภาพนี้นะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่กันนะช่วงหลัง

นี่ไงเขาก็เลยแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกันซะ
นี่นะครับผมโชว์หวานเลยทีเดียว

ก็เดี๋ยวเราค่อยมารอติดตามของพี่มดดำอีกทีนึงนะคะว่า

บอกแล้วเมื่อกี้ว่าวิ่งอยู่ผลออกคืนนี้

วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีก

แบบว่าเพราะทุกคนเก็บตัวหมดแล้วก็ไปไหนก็ไม่ได้แล้วกองละครก็ ไม่มีความเคลื่อนไหว
แต่ก็ กองละครตอนนี้ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปสัปดาห์ก่อนอาจจะยังมีแบบบางกองที่
ไม่พี่เมย์ล่าสุดนี่เลยจะมีบางกองที่ถ่ายอยู่แล้วก็มีติดโควิดด้วย
จริงเหรอแล้วก็หยุดไปอย่างนี้ จริงตอนนี้คือจะบอกอย่างนี้คือกองละครบางทีเนี่ยคนมันอยู่เกิน
เกินห้าสิบคน ด้วยนะคะ บางที จำนวน มันเยอะอะไรอย่าง เงี้ย ใช่ มันเกินยี่สิบไปได้แล้วไง ตอนนี้อือ ฮะ
แต่บางกองเขาใช้วิธีการคือโอเคจังหวัดหกจังหวัดถ่ายไม่ได้ใช่ไหมงั้นไม่เป็นไร
ฉันออกไปถ่ายจังหวัดอื่นก็ได้ที่รวมตัวกันได้มากกว่ายี่สิบคนบางทีมันมีการกรณีแบบนี้
ตอนแรกเข้าใจว่าเออน่าจะหมดไปแล้วยังมีเหรอแองจี้
ยังมีอยู่อีก นะฮะนะครับ
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเห็นข่าวของคุณติ๊กแล้วก็
บอกว่าเห็นพัฒนาการช้านะครับก็ให้อ้อมไปทางศรีนครินทร์นะฮะนะครับผมตรงนี้
พัฒนาการเผื่อรถติดอ๋อ

ช่วงนี้เขาบอกว่ามีแบบว่าทัวร์ฉีดวัคซีนนะคะมีหลายประเทศ
ตอนนี้ก็คือแบบบางคนจัดทำทัวร์

รอติดตามต่อไป พี่หนุ่มคะได้ดูสองตอนพิเศษเรื่องเมาส์ยังคะ
ดูตอนแรกก็คือแบบโหดอะ
มันโหดมากเลยนะ

มันฆ่าคนอยู่เรื่อยเราก็จะรู้สึกนิดนึงอะ

ผมดูอีเลียมซิ่งเมื่อวาน ต้องออกเสียงพระเอกว่าเอ้ยมาจองบา
นั่นแหละนั่นแหละ โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับ